นาเป็นเด็กอนุบาลคือพอกลางวันปุ๊บอะ
คุณครูก็ให้เด็กเขานอนพักกลางวัน
นอนกลางวันกันเด็กคนอื่นพอถึงเวลาตื่นกัน
มีนาไม่ตื่นลองปลุกปลุกเขย่าเขย่าตัวเรียกดูแล้ว
มีนาลูกเอ้ยทำไมหลับลึกขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย
มีนา มีนา เอาเอาเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย

มีนา เอาไม่หลับขนาดนี้ลูก มีนาตื่น

คือตอนแรกคุณครูเขาให้เพื่อนไปปลุกก่อน

ทำทุกทางแล้วคุณผู้ชมว่ามีวิธีอย่างไรบ้าง
เราแยกวิธีตามที่เห็นในคลิปเลยคุณผู้ชม
มีตะโกนเรียกชื่อก่อนมีนามีนาตื่นมีนาตื่น
ไม่ตื่นเขย่าเขย่าเขย่าไม่ตื่น
จับชีพจรดูเนี่ยมาถึงขั้นตอนที่สามแล้วนะคุณผู้ชม
จับชีพจรที่ข้อมือไม่ตื่นฮะ เออ อืม
ยังไงดีเนี่ยแหละเช็คจังหวะการเต้นของหัวใจด้วยนะ

ถ่างตาดูถ่างตาดูม่านตา

ทำทุกวิถีทางครับผ่านไปสิบนาที

พอ
มีผ้าไหมคะ ทำไมไม่ตื่นคะน่ะ ไหนอะ มีนาลูก

โอ้โห

เพื่อนก็เอาใจช่วยกันนะว่ากลัวมีนาจะเป็นอะไรไง
คือพอน้องเขาตื่นมาเนี่ยลืมตาตื่นมา
เหมือนยังมึนงงอยู่นิดนึง อาจจะสงสัยว่าทำไมมามุงเรากัน
เออทำไมมามุงกันเยอะขนาดนี้เออ
ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับครูของน้องมีนาครับ
ชื่อครูอิ๋มอยู่ที่โรงเรียนในจังหวัดนครราชศรีมา ค่ะ
ครูอิ๋มเขาเล่าแบบนี้ว่ามีนาเนี่ยอายุหกขวบอยู่อนุบาลสาม
ครูยอมรับนะตอนนั้นครูตกใจมาก
ไม่เคยเจอเด็กหลับลึกขนาดนี้มาก่อนเลยเด็กคนอื่นปลุกนิดเดียวก็ตื่นแล้ว
นี่ตอนจังหวะมีนาเขาตื่นมาแล้วนะแต่เราต้องเบลอภาพไปหน่อยเพราะเป็นเด็กอยู่
ครูอิ๋มบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการแจ้งให้ผู้ปกครองทราบครับ
ผู้ปกครองก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีนาเขามีไข้ครับ

แล้วผู้ปกครองไหนให้กินยาก็เลยอาจจะทำให้หลับลึก

แต่ครูอิ๋มบอกส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะกินยานะ
แต่น้องมีนาอาจจะมีโรคประจำตัวอย่างอื่นหรือไม่อันนี้ไม่แน่
ซึ่งได้แจ้งให้ผู้ปกครองบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คะ
พามีนาไปตรวจดีกว่า ตรวจให้ละเอียดดีกว่าว่า
มี โรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าหรือว่าอวัยวะ ภายในอะไร มีนา มีนา
มีผิดปกติหรือไม่อย่างไรนะครับ

ไม่เพราะว่าตอนแรกคนก็ยังแบบว่าเฮ้ยน้องมีนา

หนูเล่นเยอะไปหรือเปล่าลูกทำกิจกรรมเยอะใช่ไหม
เหนื่อยใช่ไหมหนูถึงหลับลึกแบบนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วพาน้องไปตรวจสุขภาพหน่อย ก็ดีเหมือนกันเนี่ยครับ
เขาเรียกว่าไปตรวจเรื่องของการนอนนะฮะ
ว่าเนี่ยฮะความผิดปกติด้านการนอนมันผิดปกติหรือเปล่านะครับ อืม